รับสาระเป๋าหมั่นโถเพิ่มด้วยไหมครับ

ไปที่ร้านสาระเป๋าโบราณ
โห ทั้งซึ้งเลย

ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ

พี่เจดนะครับพี่เจดเลิศจรูนวิทย์นะครับ
ทายาทรุ่นหลานพี่ก็ใส่ผู้ชายนะพี่ผู้ชายนะ

เล่าบอกว่ายังทำสาระเป๋าสูตรโบราณมาจนถึงวันนี้แหละ

แล้ววิธีทำก็ยังทำแบบดั้งเดิมนะ
แล้วจะมีไส้ที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากที่อื่น

แต่ถ้าดั้งเดิมเลยของที่นี่นะ ไส้ถั่วดำ เป็นไงฮะ

เป็นสาระเป๋าไส้หวานสุดคลาสสิกครับ
นอกจากนั้นก็มีไส้ต่อไปนี่ผมว่าคุณสุประโชคชอบ

อะไรฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ต้นไม่เอาไส้ไหนบ้างน่าจะง่ายกว่า
งาดำถั่วแดงครีมเผือกใบเตย
ช่วงไหนช็อกลาวาดังเหรอ มี อ๋อ

ลาวาชาเขียวลาวาไข่เค็ม

ชาเขียว นี่ฮะโอ้โห

ห้องเต้ไส้ผักที่เป็นเจ
ก็มีให้ทานสำหรับคนรักสุขภาพ
เขาบอกไส้แน่นทุก ทุกทุกอันนะฮะ เต็มคำ นี่นี่นี่อะขึ้นโ ฉงเฉงเลย
แป้งของร้านสาระเป๋าอินสุโขทัยเนี่ยนะ
เป็นแป้งสีขาวมีส่วนผสมพิเศษในการผสมแป้ง
แล้วก็ยังเป็นแป้งที่นวดและปั้นเอง
ทำให้แป้งเหนียวนุ่มหนึบดับหนึบดับหนึบหนับ
นะฮะสูตรลับเฉพาะของสาระเป๋าโบราณเนี่ย
ยิ่งถ้ากินลองทานหมั่นโถของเขาด้วย

เคี้ยวไปแล้วเนื้อแป้งจะมีรสชาติหวานแล้วคุณเวลากินหมั่นโถ
แล้วเคยมาแบบติดฟันติดเพดานน่ารำคาญไหม

ละเอียดไปกับปากเขาเลย ใช่เนี่ยฮะนางสาวปวีนาทองเยี่ยม

เจ้าของร้านสาระเป๋าโบราณอินสุโขทัยเนี่ยนะ
บอกว่ามีขนมจีบมีสาระเป๋ามีหมั่นโถมันจะไม่มีขนมจีบได้ยังไง

ถูกมันเป็นอาหารคาวแบบนึ่งของจีนนะครับ

ตั้งแต่แป้งที่ห่อเลยปรานีตมาก
มันเล็กน้อยมันจะได้ไม่กระด้างมันจะนุ่ม
เห็ดหอมเนี่ยขาดไม่ได้นะฮะนะครับ
ลุกเคล้ากับแครอทซอสต่างน้ำมันงาด้วยนะครับ
แล้วก็ห่อแบบเขาบอกว่าห่อแบบอวบ
เวลากินมันจะได้เต็มคำ ขยับปากเคี้ยวได้เล็กน้อยนะฮะ
ทางร้านรับจัดเขาเรียกอะไรของว่างงานประชุมงานเลี้ยงสัมมนา

แล้วก็จะซื้อกินเองก็ถูกปากซื้อเป็นของฝากก็ถูกใจ
ร้านสาระเป๋าโบราณอินสุโขทัยตั้งอยู่เลขที่สองทับหนึ่ง
ถนนบานเมืองตรงข้ามป้อมตำรวจชุมชนธานี

ขอถั่วดำสักอันได้ไหม
ขนาดปลาจีนบุรีที่อภัยภูเบศยังบ่นและขนาดนี้นี่อยู่ที่ไหนนะ
ฮะ ใช่ ถูกต้อง สุโขทัยเหรอ แต่มันต้องไปลองเหมือนกัน นะฮะเปาสูตรอากง